ไปดูเรื่องของน้องแอมนัทธวดีปรับหน้าครับ
นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็ออกเดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากที่เธอนั้นเป็นคนเดียวของไทยที่คว้าโคต้า
ในการไปศึกษาต่อพร้อมทั้งเล่นฟุตบอล
ในระดับมหาวิทยาลัยที่สหรัฐอเมริกาด้วยในโครงการ
มิดฟิลดาวรุ่งในวัย สิบเก้า ปีได้รับทุนเรียนฟรีเป็นเวลา สี่ ปีเต็ม
หลีกมหาวิทยาลัยของสหรัฐควบคู่ไปด้วย
เช่นเดียวกับรุ่นพี่ในทีมชาติอย่างมิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงค
ซึ่งน้องแอมก็หวังจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการมาช่วยทัพชาบาแก้ว
ลุ้นไปฟุตบอลโลกสมัยที่สามติดต่อกันให้ได้ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศออสเตรเลียครับ